จากภาพวงจรปิดพบว่าเมื่อโทรศัพท์เสร็จขณะเดินกลับที่พัก
การเดินของนักเรียนเตรียมทหารพระประพงศ์มีการใช้มือขวากุมที่อกด้านซ้าย
จากนั้นก็เดินกลับห้องพักเพื่อไปพักฟื้นร่วมกับเพื่อนที่ป่วย
ช่วงบ่ายวันนั้น นักเรียนเตรียมทหารภัคพงศ์มีลักษณะการเดินที่ใช้มือขวากุมที่หน้า
ด้านซ้ายอยู่บ่อยครั้ง

มีอาการเกร็งในลักษณะ

เกร็งหายใจแรงและถี่
กับมีการพ่นน้ำลายออกมาเป็นระยะ
ต่อหน้าเพื่อนร่วมห้อง จำนวนสี่คน
ครั้น จะยอมตายไหม
ให้ เกียรติ

องค์พระปะ
ติมา ไม่ ท้อถอย
คอยสร้างสิ่ง

ที่จะมาคุยกับ เอ่อเดี๋ยวขอเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ ได้ค่ะแล้วหลังจากนี้ก็จะมีแถลงไหมคะหรือยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังขอไม่ให้คำตอบในตอนนี้ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ใช่ใช่เพิ่งสอบเสร็จ ได้ เพิ่งสอบเสร็จด้วยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมติดตามอยู่เนี่ยเป็น
ยังเป็นข่าวที่กินพื้นที่มาตลอดนะ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ออกมาให้ข่าวนะคะ

เนี่ยค่ะเอาเฉพาะก่อนที่จะเข้ารายการเราเนี่ย
เราได้โทรไปสอบถามตำรวจที่นครนายกนะคะ
ว่าเอาให้แน่ว่าตกลงวันนี้มีการแจ้งความหรือไม่
ก่อนหน้านี้มีการแจ้งความแล้วหรือยังนะคะ
ซึ่งคำตอบที่ทางทีมงานถามตรงได้รับ
ก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีใด นะคะ
แต่ว่าการเข้าไปพบเจ้าพนักงานเนี่ย
เหมือนกับไปให้ถ้อยคำไปให้ข้อมูลนะคะ

จริงตอนแรกวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีการเข้าไปเพื่อแจ้งความนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ลงขั้นตอนนั้น
ตำรวจก็ยืนยันมาแบบนี้แต่ว่าก็ให้ก็ให้รายละเอียดเอาไว้นะคะ
ว่ามีการสอบพยานไปก็หลายปากแล้วแล้วก็ที่สำคัญ
วันนี้เนี่ยที่ครอบครัวของน้องเมย์ไม่ได้ไปแค่สามคนนะคะ
บวกญาติเป็นรวมแล้วไปอีกสองคน
ญาติก็รวมแล้วประมาณห้าท่านที่ไป
ก็ให้พยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อคดี

ในช่วงหลังทางครอบครัวน้องเมย์เองก็ค่อนข้างจะจำกัดการให้ข้อมูลนะคะ
เพราะเชื่อว่าก็คงไม่อยากให้เหมือนกับมีปิงปองในข่าวด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่งไม่อยากจะให้มีการโต้กันไปโต้กันมานะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคงจะอยากใช้กระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นทางการ
เพื่อจะตรวจสอบการเสียชีวิตของลูกชายของครอบครัวนะคะ
แต่ว่าในส่วนของวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมเราจะพูดคุยกันว่า
คือ เราไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้ด้วยความรู้สึกแบบไหนนะคะ
แต่ว่าในแง่ของความคืบหน้าในแง่ของการพิสูจน์เนี่ย
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้รอทางกฎหมายซะด้วยซ้ำไป
ไม่ได้รอทางวินัยซะด้วยซ้ำไปคือรอทางการแพทย์ล้วนเลยนะคะ
สิ่งที่อยากจะให้ออกมาพูดตกลงว่าเด็กคนนี้เสียชีวิตเพราะอะไร
สิ่งที่เกิดขึ้นตามร่างกายตั้งแต่ช่วงแรกที่พ่อแม่พี่สาวเขาออกมาให้ข่าวนั้น
ตกลงแล้วตรงกันทุกที่ที่มีการชนะสูตรหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่อันนั้นก็คงจะมีความจำกัดยิ่งไปกว่าที่เราจะคุยกันเรื่องกฎหมายในวันนี้นะคะ
วันนี้สิ่งที่พอจะทำได้เนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้แน่นอนค่ะไม่ได้หาผู้พูดได้ง่ายนักนะคะคุณผู้ชม
เราทิ้งระยะเวลาพอสมควรเพื่อเหมือนกับค่อยสะสมข้อมูลนะคะ
เพื่อให้อาจารย์อธิบายว่าตกลงแล้ว
ลักษณะแบบนี้เป็นคดีได้ไหม
หรือว่าจะออกแบบไหนได้บ้าง
นี่ฉันก็ระวังคำพูดพอสมควรสำหรับคดีนี้นะคะ

ผู้พูดในข่าวน้อยมาก

ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิ์ของครอบครัวที่จะค่อนข้างจำกัด
ให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคืบหน้า

แต่ว่าเรายังเรายังเห็นความรู้สึก

อาจารย์คือคดีนี้ถ้า

เพราะยังไม่ได้เป็นคดีนะอย่างคนตามข่าว

คือเราเริ่มต้นอย่างนี้เริ่มต้นว่าญาติคนตาย

เพราะการถูกทำร้ายตรงๆเลยนะ อ่า

วิถีทางเพื่อค้นหาความจริง

เรื่องของการชนสูตรที่เข้ามาเกี่ยวข้อง

วันนี้ทางแพทย์ทางกองทัพก็ชี้แจงออกมา
ก็ไม่ใช่หมอที่ไม่มีความรู้นะ
แต่เป็นหมอที่โรงพยาบาลใหญ่ทีเดียว

ทีนี้ทางฝ่ายญาติคนตายก็ยังไม่เห็นตรงกัน
เขาบอกว่ายังอธิบายไม่ได้ในสองสามเรื่อง
เช่นฟกช้ำกระดูกหัก

แต่ว่าทางกองทัพเองก็พยายามอธิบายให้ฟัง
อันนี้คือประเด็นที่น่าสนใจว่ามันจะตรงกันไหม
บอกเป็นโรคอะไรผมก็ไม่รู้นะ

ปัญหาคือโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะฟังดูมันเกิดจากความเครียด

มันเป็นผลโดยตรงจากการกระทำอันใดอันหนึ่งหรือไม่

มันก็อาจจะเป็นความผิดทางอาญาได้

ถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่เกิดอย่างนี้
อย่างสมมุติว่าคนวิ่งเข้ามาหาเราแล้วเราผลักเขา

แต่ผลักเขานะแล้วเขาล้มไปหัวฟาดเนี่ย
ถามว่าเราต้องรับผิดไหมรับผิด

ไม่ใช่เจตนาฆ่าแต่เป็นเจตนาทำร้าย
เจตนาทำร้าย ชกกันหรือว่าชกกันมา
ชกกันชกโป้งล้มไปหัวฟาด
ตายหรือล้มไปแล้วถูกรถทับตาย
ซึ่งการตายเกิดจากรถทับเกิดจากหัวฟาด

เพราะทฤษฎีทางกฎหมายเป็นผลโดยตรง

ถ้าเขาไม่ล้มเขาไม่ถูกรถทับ
อันนี้ทฤษฎีกฎหมายนะ เอา
ล่ะทีนี้พอไอ้โรคนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็งงนะยังไม่มีการวินิจฉัยไม่มีแนวคำพิพากษา
โรคเครียดนี้ถ้าเกิดขึ้นมามันเป็นยังไงอันนี้ก็มองดูให้ดี
ทฤษฎีทางกฎหมายจะไปถึงไหมนี่
ยังสงสัยตัวเองก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะไปถึงไหม
ถ้าอาจารย์มองอาจารย์จะมองได้เฉพาะมุมกฎหมายถูกไหมอาจารย์
คือจริงเรื่องนี้เนี่ยมันจะขาวดำ

อยู่ที่การแพทย์อยู่ที่ผลตรวจ

เผื่อไว้คือมันมีวัฒกรรมในข่าวนี้ที่พูดถึงเรื่องของการทำรงวินัย
คือเอาอย่างนี้นะอาจารย์คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเหมือนกับแดนสนทยาเหมือนกัน
เพราะว่าเกิดในพื้นที่ทหาร
ถูกไหมคะแล้วเราไม่ลบหลู่ดูหมินกันแน่
เขาก็มีวิธีฝึกวิธีสอนของเขามายาวนาน
แต่ทีนี้พอมันมีคำวัฒกรรมอย่างทำรงวินัยรุ่นพี่

คือพอไปอยู่ในลักษณะของพื้นที่ที่มันชัดเจนว่าเขามีวิถีปฏิบัติแบบนี้

สมมุตินะอันนี้สมมุติเอาเรื่องน้องเมย์ออกไปก่อน
สมมุติมีวิธีปฏิบัติในพื้นที่หนึ่ง

แต่วิถีนั้นเกิดมาตลอดนะ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่มีวิถีแบบนั้นเนี่ย

คำถามคือเนี่ยวิถีปฏิบัติแบบนี้
กฎหมายจะเอื้อมเข้าไปเพื่อตัดสินขาวดำได้เหรอคะ?
ได้เราดูเราดูนักเรียนอาชีวะที่เคยรับน้อง
แบบเดียวกันแหละนะแบบเดียวกัน
แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าทำลงวินัยกับคำว่าทำร้ายเนี่ย

นึกออกไหมเอายกตัวอย่างง่ายๆครูตีนักเรียนเนี่ย
แค่ไหนเพียงใดที่เรียกว่าตีเพื่อทำโทษ
แค่ไหนเพียงใดที่เรียกว่าตีแล้วทำร้าย

ซึ่งผู้พิพากษาจะสามารถเข้าไปเหมือนกับนิยามได้เหรอคะอาจารย์ว่า
เข้มข้นแค่ไหนเรียกอะไรเวลาตัดสินนะคะ
นักกฎหมายเนี่ยวินิจฉัยไม่ได้
ต้องอาศัยวิชาการทางด้านการแพทย์
เห็นไหมครับอย่างตีแบบไหนผมจะตีแบบไหนตีแบบทำโทษก็ตีธรรมดา

แต่ถ้าตีแบบเลือดสาดอันนี้จะเริ่มเป็นการทำร้าย
ทีนี้ในกรณีคดีในกรณีเรื่องของการ ทำรับน้อง
หรือจะทำลงวินัยมันก็ต้องดูความรุนแรงขนาดไหน
นะครับหรือเรายังมองเห็นบางอันเนี่ยนะอย่าง

มันเจตนาหรือประมาทก็ต้องดูอีก
เห็นไหมเวลาซ้อม ที่มหาลัยแห่งหนึ่งซ้อมซ้อมเชียร์ถูกไหม
แล้วพลาดมาเสียชีวิต

อาจารย์ถ้าถ้ามีคนพยายามพูดถึงบอกว่า
เราไม่พูดถึงว่าควรหรือไม่ควรมีสิ่งนี้
แต่ในเมื่อมีแล้วและเป็นวิถีปฏิบัติมานานแล้ว
นี่เป็นเรื่องเขา แต่ทีนี้เมื่อมีคนบอกว่าคนอื่นไม่เห็นเป็นเลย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
คือสภาพคนมันไม่เหมือนกันนะ

สติปัญญาคนก็ไม่เท่ากัน

ไม่งั้นก็คนก็สอบได้ที่หนึ่งหมดสิครับ

มันก็คนเหมือนกันแต่เราอย่าไปมองว่าทุกอย่างต้องเหมือนกัน
บางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้แล้วแต่สภาพ
เราก็บอกว่าเอาพูดอย่างพุทธศาสตร์เลยเราหนึ่งเราต้องรักษาร่างกาย
สองเราต้องรักษาจิตใจสองตัวแล้วถึงเราจะรักษาอันอื่นได้

อาจารย์คืออย่างนี้นะคะพอเรากลับมาคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติเป็นคดีคือถ้ามีการแจ้งความ
แล้วก็มีการสู้คดีกันเป็นคดีอาญาเนี่ยนะคะคือลักษณะที่พูดถึงกรอบปฏิบัติ
ว่าโรงเรียนก็สอนแบบนี้ จะมาเป็นวิชาชีพนี้
เขาก็สอนกันมาถ่ายทอดกันมาแบบนี้เนี่ยจะจะไม่มีส่วนในการ
สมมุตินะคะว่าถ้าเกิดจากวิถีปฏิบัติในนั้นที่ทำให้เด็กคนนี้ตายสมมุตินะ
คือเวลาตัดสินกันในทางกฎหมายเนี่ย
วิถีเหล่านี้จะไม่ได้รับการยอมรับตามกฎหมายใช่ไหมค

แต่ว่ามันถึงบอกว่าเฉียดเนี่ยมันเป็นการทำรงวินัย
หรือทำร้ายที่ผมบอกมันเฉียดกันนิดเดียว

ให้วิ่งรอบสนามฟุตบอล
วิ่งสี่รอบเป็นลมตาย

ครูจะไม่สามารถบอกได้ว่าก็เคยให้นักเรียนคนอื่นวิ่งไม่เห็นเขาเป็น
วิ่งกันสิบกว่าคนมีคนนี้ตายคนเดียว
แล้วครูก็จะไม่ครูหรือโรงเรียนก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าเขาก็วิ่งกันอย่างนี้ทุกปี

อ้างไม่ได้ครับ อ้างไม่ได้
และที่สำคัญคือไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่าก็ให้เด็กวิ่งอย่างเท่าเทียมกัน

ครูทำโทษไงแต่ภาษาดีกาเขาบอกว่าทำโทษโดยเล็งเห็นผลอยู่แล้ว
ว่าสภาพร่างกายของเด็กอาจจะรับไม่ได้ให้วิ่งเกินเนี่ย
ให้วิ่งเกินรอบสนามฟุตบอลแล้วเด็กมันตัวขนาดนี้คุณจะไปวิ่งขนาดไหน
อาจารย์แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคือครูไม่ได้เล็งเห็นผลอยู่แล้ว
คือไม่ได้ตั้งใจจริงว่าจะให้เหมือนกับเป็นลักษณะการทำร้าย
หรือทำลายสุขภาพคือไม่ได้เล็งเห็นผลนะ
ถ้าไม่เล็งเห็นผลให้อาจจะเป็นการประมาทได้ไหม ที่ไม่ดูให้ดี
คือกฎหมายมันมีความรับผิดในตัวของมันเอง
และแม้ข้อต่อสู้ของครูและโรงเรียนจะบอกว่าเด็กคนอื่นที่วิ่งพร้อมกัน
ไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่มีอาการอะไรเลยก็ตามเหรอคะ?
แต่สารเขาก็มองว่าคุณก็เห็นอยู่แล้วสภาพเด็กก็วิ่งมารอบสองรอบ
คุณก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่ปล่อยเด็กวิ่งโดยที่คุณไม่ดู
คุณก็ดูอยู่อยู่ในการควบคุมดูแล และดูสภาพเด็กแล้วเนี่ย
ถ้ามันขนาดนี้มันคือการลงโทษที่เกินสมควร
เหมือนกับเราพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ว่าเวลาป้องกันตัวใช่ไหม
กฎหมายเขาบอกมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ต้องป้องกันตัว
แต่ถ้าป้องกันตัวเกินสมควรแก่เหตุต้องรับโทษ
แต่สารจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้
เหมือนกันคนมาจะทำร้ายเราเรามีปืนเราชักปืนยิงเขา
โอเคยิงที่แข้งที่ขานัดสองนัดแล้วเขาหยุดก็จบ
แต่ถ้ายิงแล้วยังยิงต่ออยากแข้งขาไม่พอยิงหน้ายิงหัว
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ป้องกันมันเป็นค่า
แต่ว่าถ้ายิงแล้วมากกว่าหนึ่งเขาให้วิ่งมีดาบตำรวจคนหนึ่ง
เป็นอยู่ที่บ้านมีคนร้ายที่อายุทยาเข้ามาลักทรัพย์
ดาบตำรวจแกเห็นแกบอกให้หยุดมันไม่หยุดมันวิ่งหนี

คือเขาไปแล้วพยันตรายนั้นหมดไปแล้ว

มองกฎหมายไม่ประสงค์ให้ใคร ล่วงละเมิดใครจนเกินสมควร
เพราะฉะนั้นในการทำลงวินัยเนี่ยต้องมี

ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็นข่าวเลยนะคะอาจารย์คุณผู้ชม
คือตอนนั้นข้อสังเกตของคุณพ่อคุณแม่ของน้องเมย์มีหลายเรื่อง
เพราะว่าเขาจัดงานเผาศพลูกเขาจริง

อันนี้อันนี้เป็นความโอ้โหรอบครอบแบบ เป็น
น่าจะเป็นเคสแรกที่ที่เคยเคยเห็นนะ

อันนั้นก็คือเป็นความฉลาดของเขาล่ะเพราะ
เพราะเหตุผลตัวเดียวคือเขาไม่มั่นใจว่าป่วยตาย
ทีนี้ถ้าเราไปถ้าเราย้อนกลับไปอ่านข่าวแล้วแจกแจงดูเนี่ยนะคะ

มันทำให้ทางครอบครัวเชื่อว่า

นี่อันนี้ถูกประเด็นเป๊ะเลย
อย่างวันนี้ครอบครัวไปบอกให้สัมภาษณ์

วันนี้มันยังมีจุดเหลื่อมกันระหว่างกองทัพกับคนกับญาติผู้เสียหาย
เพราะกองทัพนั้นเอาเฉพาะเข้าห้องแล้วตาย
แต่ญาติคนตายเนี่ยกำลังพูดก่อนหน้านั้นไปยาวเหลือเกิน
ไปถึงสิงหาไปถึงอีกหลายครั้ง

อันนี้อันนี้จริงจริงแล้วผมบอกเลยว่า
ถ้ากองทัพจะเพิ่มการตรวจสอบตรงนี้นิดนึงนะ
เราคงไม่ใช่ว่าเอาทำไมรถคันนี้มันชนคันนี้
แต่มันถอยกลับไปไอ้รถคันนี้ทำไมมันถึงมาชนอย่างนี้
คือจะไม่ได้กองอยู่แค่เดือนตุลา
เพราะว่าตามข่าวซึ่งคุณผู้ชมตามข่าวก็คงจะเห็นนะคะ
คือเขาจะย้อนกลับไปก่อนอันนี้ที่เมย์ถูกกระทำ
ทีนี้อาจารย์แต่ทีนี้เรียนต้องถามแบบนี้
แต่อันนั้นจบไปแล้วนี่ คือเหตุการณ์ที่เกิดกับน้องก่อนหน้านี้คือจบไปแล้วนี่คะ ก็ อันไหน
ก็ไม่มีอะไรคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ติดใจอะไร
ก็คือจบหมายถึงว่าถ้าไม่เกิดตอนเดือนตุลานะ
คืออันที่เคยเกิดขึ้นกับลูกชายเขาเนี่ยคือจบไปแล้วอย่างนี้

ไม่ได้ ผมยังเห็นว่าไม่ได้
เพราะว่ามันต้องมีอะไรถ้าเป็นอย่างที่ว่านะ
มันต้องมีอะไรเขม่นเขม่นกันไหมถามก่อน
มันทำลงวินัยตรงนั้นแล้วจะจบเลยไหม
คืนนี้เราสามารถตั้งข้อ ตั้งข้อสังเกตได้
คือจริงนะที่พูดเนี่ยก็คืออยากให้สอบยาวไปนั้นอีกนิดนึง

แล้วดูมูลเหตุสาเหตุมูลเหตุอะไร
มันเพื่ออธิบายกับญาติคนตาย

ไม่ได้ไม่ได้ว่านั่นอะไรเอาใจช่วยว่าสอบให้ไหม
ตอบดีครับท่านก็พยายามสอบลงภาพเป็นเวลาช่วงช่วงช่วงช่วงช่วงนะครับ

แต่ทีนี้ถ้าดิฉันยังไม่พูดถึงกรณีว่าคนฟังในแต่ละรอบของการแถลงนะคะ
คนฟังที่สะท้อนออกมาในโซเชียลมีเดีย สะท้อนแบบไหน

แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราจะพักกันก็คือว่า
จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยฟ้องเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งได้
คือคือมันต้องเริ่มต้นว่า มันก็ต้องกลับไปจุดตั้งต้นใหม่ว่าสาเหตุการตาย
คือเนื่องจากเกิดในพื้นที่ซึ่งโดยปกติแล้วทหารเขาจะดูแลกันเองถูกไหมคะ

ต้องดูด้วยนะผู้ตายอายุเท่าไหร่

แต่เขาเป็นนักเรียนในการดูแลมีกฎระเบียบวินัยของตัวเอง

ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องอย่างที่สังคมเข้าใจ
ว่ามีการทำลงวินัยจนเกินเหตุ
ก็อาจจะต้องมีความรับผิดชอบ

แปลว่าสถาบันก็ต้องรับผิดชอบด้วย
เหมือนนักเรียนเด็กเล็กอยู่ในโรงเรียน
ล้มหัวแตกมันต้องมีประกันใช่ไหม
ครูหรือผู้ปกครองครูบาอาจารย์ต้องคอยดูแลสิทธิ์

สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันบรรลุนิติภาวะหรือยัง
ถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะก็ไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าบรรลุนิติภาวะก็ต้องคิดอีกแบบหนึ่ง
คือการใช้สารยุติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับคดีน้องเมย์ ปกติ
ไม่ใช่คิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดในพื้นที่ของทหาร

เรื่องของทหารจะต้องใช้สารทหารใช้กฎระเบียบของทหาร
พวกนี้ยังไม่ได้ถือเป็นทหารโดยตรงที่จะต้องเป็นสารทหาร

เราก็ดูแบบคดีแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว

ที่เสียชีวิตในโรงเรียนทหาร
หรือว่าในค่ายทหารมันก็มีอยู่แล้ว

ในส่วนของวิธีปฏิบัติจะเป็นคำอธิบาย
สมมุตินะขึ้นเป็นคดีกันจริงแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าวิธีปฏิบัติประเพณีที่ทำต่อต่อกันมาเนี่ยนะคะ
สมมุติสมมุติว่าเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตนะคะ
จะมีส่วนในการทำให้หนักหรือเบาได้ไหม
ถ้าต้องสู้คดีกันจริงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะขอความรู้นะคะจากโฆษกรมสุขภาพจิตนะคะ
นายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชค่ะ
เอางี้คุณผู้ชมคือเรียนก็อ่านตามภาษาฝรั่ง
เดี๋ยวเรียกให้ถูกอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวคุยกับคุณหมอนะคะ

คุณหมอถ้าแปลเป็นภาษาไทยดิฉันควรจะเรียกเรียกว่าอะไรคะที่
จริงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ

แต่ว่าบางทีเราก็ใช้ว่าเหมือนกับเป็นภาวะหายใจเร็วนะครับ

หรือบางคนอาจจะบอกว่าหอบจากอารมณ์นะครับ
จริงภาวะนี้มันเป็นภาวะที่เจอมานานแล้วนะครับ
แล้วก็จริงมันเป็นภาวะที่ถ้าเป็นอันนี้จริงเนี่ยจะไม่ได้อันตราย
จะไม่ไม่มีเสียชีวิตนะครับ
ก็คือเป็นภาวะหนึ่งที่อาจจะเกิดจากความเครียดแล้วก็
อาจจะมีความเครียดนำมาก่อนอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็จะมีการหายใจหอบลึกเร็วนะครับ
มีมือชาตัวชามีมือจีบเกร็ง
แล้วก็รู้สึกมันเย็นวาบไปหมดอย่างนี้ครับ
แล้วก็รู้สึกกังวลกระวายแบบควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ
ก็เหมือนคนดูเผินเนี่ยจะเหมือนอุ้ยเหมือนเขาแบบทักหรือเปล่า
แต่จริงก็คือไม่ใช่ชักคนไข้จะรู้ตัวตลอดเวลาไม่มีหมดสตินะครับ
แล้วก็จะเป็นประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วก็จะหายเองนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือจะปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าที่จริงอาการนี้อาจจะต้องไปดูว่า มันมีอาการอื่นๆอย่างเช่นโรคหอบ

จากภาวะเบาหวานที่เป็นเป็นเยอะอย่างนี้

เพราะว่าอาจจะมีการเสียชีวิตได้
คุณหมอค่ะดิฉันขอถามคุณหมอทีละลำดับแบบนี้
เพราะเมื่อสักครู่นี้ให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างมากนะคะ
คือคำถามเราจะถามแบบไม่เกี่ยวข้องกับคดีใดทั้งสิ้น
จริงต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่โรค
เพราะว่าจริงอาจจะเกิดแค่ครั้งเดียวก็ได้

นะครับ แล้วแล้วคือต้องเรียกว่าอะไรคะเป็นเป็นอาการหรือว่าเป็นภาวะคะคุณหมอ
จริงเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเป็นอาการนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นบ่อยๆ เป็นหลาย ๆ ครั้ง
บางคนบางคนอาจจะเป็นแค่ครั้งนึงแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่มีอีกก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าบางคนอาจจะเป็นหลายครั้งเป็นบ่อย
ต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นกลุ่มโรคหรือเปล่าก็ต้องมามาดูกันเป็นรายๆไปนะครับ ซึ่ง อาการที่ว่า
นี้เนี่ยนะคะอาการที่ว่านี้เนี่ยจำเป็นไหมคะว่าคนที่เป็น
จะต้องเป็นโรคประจำตัวอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก่อน
หรือคนปกติไม่เป็นโรคประจำตัวใดเลยก็เป็นได้คะ
จริง ๆ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโรคอื่นนะครับ จริงๆอะเรา

เจอได้แล้ว นะครับ ซึ่งอาจ ค่ะ

ประจำตัวเดิมมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นภาวะหอบจาก

จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็จะมีอาการ
ขึ้นมานะครับหลังจากมีการก็

อาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับ

ว่ามันเกี่ยวกับโรคเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็คืออย่างที่เรียนว่าจริงๆเนี่ยต้องถ้าเกิดมีอาการเป็นครั้งแรก
ควรจะให้คุณหมอไปตรวจก่อนว่า

หรือมันอาจจะเป็นอาการที่มันคล้ายกัน

ภาวะโรคหัวใจภาวะโรคปอด
หรือเป็นภาวะกดเลือดเป็นกรดจากเบาหวานอย่างนี้
ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ
ก็ควรจะได้ให้คุณหมอประเมินก่อนว่า
ซึ่งถ้าเป็นโรคทางกายเนี่ยจะต้องระวังเพราะว่า
อาจจะไปสู่ภาวะ การเจ็บป่วยตามมาอีกได้ครับ

คุณหมอเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงนะคะ

ก็อาจจะมีอาการนี้เกิดขึ้นในชีวิตของใครก็ได้ถูกไหมคะ

แล้วอาจจะเกิดแค่ครั้งเดียวแล้วหายไปเลย
หรืออาจจะเป็นบ่อยก็ได้ใช่ไหมคะ?

แต่ว่าถ้ามาจากถ้าเป็นภาวะจากอารมณ์เนี่ย
ก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องความเครียดหรือมีปัญหา
ที่รู้สึกอารมณ์ที่รู้สึกด้านลบเนี่ยมาก่อนนำมาก่อน อ่า
ทีนี้ค่ะที่จะถามเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงในกรณี
สมมุติว่าถ้ามีคนที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
คือเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเกี่ยวกับปอด
เป็นโรคเบาหวานที่นำไปสู่เลือดเป็นกรดลักษณะสมมุติ
สมมุติว่ามีคนที่เป็นโรคเหล่านี้กลุ่มนี้อยู่เนี่ย
มีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติที่จะเข้าสู่ภาวะ หอบอารมณ์ไหมคะ
จริงไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับ
จริงๆก็คือแยกออกจากกันเลย

จริงคนที่จะมีโรคประจำตัวก่อนหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการวิจัยว่ามันจะเพิ่มโอกาสเป็น hyperventilation

ค่ะทีนี้ความเครียดน่าจะเป็นสาเหตุหลักใช่ไหมคะ
ของการนำไปสู่หอบอารมณ์ที่ว่านี้นะคะ

เป็นสาเหตุหลักหรือเป็นสาเหตุเดียวคะคุณหมอ

แต่ว่าจริงเราก็จะเจอบางคนอาจจะเครียด
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เครียดมากเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เครียดมาก
แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย
อย่างเช่นบางคนอาจจะ
สมมุติว่ามีภูมิแพ้หายใจทางปากไม่เก่งหายใจไม่สะดวก
พอมีเครียดอะไรอย่างนี้เขาอาจจะเกิดอาการที่เหมือน
เป็นหายใจเร็วเป็น hyperventilation ขึ้นมาได้

ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้อง
มันส่วนใหญ่ก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นมาก่อน

แต่ถ้าไม่ได้มีความเครียดเกิดขึ้นมาก่อนเลยเนี่ย
จำเป็นจะต้องหาสาเหตุอื่นว่า
มันมีสาเหตุโรคทางกายหรือเปล่า
สมมุตินะคะมันมาจากความเครียด
ทีนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าคำถามถูกต้องหรือเปล่านะคะ
มันเป็นแค่ความเครียดทางอารมณ์สภาพจิตใจความรู้สึก
หรือมันมาจากความเครียดของร่างกายได้คะ

มันนำไปสู่อาการนี้ได้ด้วยไหมคะ?

ความเครียดเนี่ยมันมันจะมีเกิดขึ้น
แต่ละคนก็จะมีความรับมือได้ไม่เท่ากันนะครับ

ก็จะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะมีผลต่อต่อความรู้สึกเขาเยอะนะครับ

แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเครียดจากการเจ็บป่วยบางอย่างมาก
เช่นแบบ บาดเจ็บที่แขนสมมุติอย่างนี้นะครับ
หกล้มมาเจ็บจังเลยนอนไม่ได้มันเครียด

ที่เขาปวดจนเขาเครียดอย่างนี้ครับ
คุณหมอคะคนที่เป็น

คือเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกตั้งแต่ต้นประมาณสักสิบหรือว่าครึ่งสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย

โดยที่หายไปอาจจะไม่ต้องใช้ยา
อาจจะไม่ต้องอะไรเลยก็ได้
คือสามารถหายได้เลยเพียงแค่ความเครียดลดลงใช่ไหมคะ
จริงๆบางทีบางทีเนี่ยความเครียดอาจจะไม่ได้ลดลง
มันน้อยเกินไป

ร่างกายมันเกิดการหายใจที่เร็วแล้วก็ลึกนะครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงตรงนี้ที่เกิดเนี่ย
ก็อาจจะ

เป็นกรณีไปนะครับแต่ว่าบางกรณีเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นเอง
ถ้าเกิดเขาคุมสติได้บางคนเนี่ยเขาอาจจะเคยมีมาก่อน
ถ้าเกิดคุณหมอแนะนำเนี่ยให้ฝึกการควบคุมการหายใจ
มันก็จะมีการบริหารการควบคุมการหายใจว่าฝึกให้เกิดการรีแลกซ์นะครับ
เขาก็อาจจะใช้วิธีการนั้นควบคุมตัวเองดูแลตัวเอง
อาการเขาก็จะดีขึ้นเองโดยที่ยังไม่ต้องหาหมอหรือต้องใช้ยาอะไร
แต่บางคนเนี่ยที่เกิดมีอาการเครียดมากแล้วก็มีอาการที่เป็นหายใจเร็วเยอะมาก
แล้วก็เป็นนานเนี่ยจนแบบค่อนข้างทรมานเยอะ
คุณหมอก็อาจจะมีการใช้ยาในการกลุ่มคลายกังวลเนี่ย
เพื่อช่วยให้คนไข้เนี่ยดีขึ้นไวด้วยก็ได้
ค่ะคุณหมอคะสมมุติว่าเราพูดถึงตามสถิติที่ผ่านมา
เท่าที่คุณหมอรับทราบในทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
เคยมีใครที่มีอาการแบบนี้แล้วรุนแรงมาก
จนนำไปเป็นส่วนหนึ่งของการเสียชีวิตหรือนำไปเป็นส่วนหนึ่งของอาการอื่น
ให้เกิดการเสียชีวิตได้ไหมคะตามสถิติ
อันนี้ต้องมีสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่จากอารมณ์ อืม
คือถ้าเกิดว่ามีภาวะหัวใจมีโรคปอดมีโรคอะไรที่เป็นโรคทางกายครับ

จะไม่จะได้มันมันจะไม่ไม่ไม่มีการเสียชีวิต

คืออาการแบบนี้มันไม่ได้มีแค่อาการแบบนี้เท่านั้น
เพราะมันก็มีอาการ บางส่วน ที่จะเหมือนกัน โรค ปอดหรือว่ากรดเป็นเลือดจากเบาหวานถูกไหมคะ ใช่ก็ต้อง ดูเป็นโรคอื่นหรือเปล่า ใช่ ครับเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเราเป็นได้หลายโรคเราไม่ได้เป็นได้โรคเดียวเราเป็นได้ทุกโรคอะครับ
จริงมันอาจจะบังเอิญว่าเขาอาจจะมีโรคอื่น
เขาอาจจะบางคนอาจจะดูเป็นยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไม่น่าจะเป็นโรคอะไรเยอะ
แต่จริงก็อาจจะมีโรคที่เราคือเจ้าตัวก็ไม่รู้คนอื่นก็ไม่รู้
แล้วมันมีอาการที่หายใจเร็วขึ้นมาแล้วมันทำให้ดูคล้ายกับ hypervent ก็ได้
อย่างนี้นะครับทีนี้อันนี้ต้องไปตรวจนะครับ
ถ้าโดยเฉพาะการเป็นครั้งแรกเนี่ยไปตรวจเลยที่สุดจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราจะต้องแยกจากโรคอื่นออกไปก่อนคือตรวจโรคอื่นไปหมดแล้วอะ
แล้วโรคอื่นมันไม่เจออะไรจริงนะครับ
จะไม่ใช่บอกว่ามาเจอคนนี้เป็นแล้วเป็นอารมณ์เลยเนี่ยจะไม่ใช่

ต้องตรวจโรคหลักก่อนว่ามันเป็นอาการของ โรคหลักหรือเปล่า ใช่ครับ
ไม่ใช่มาตรวจว่าเขา มีภาวะมีอาการแบบนี้ ใช่ครับ
ครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าถ้าเป็นภาวะเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ย
พวกนี้มันไม่อันตรายคือไม่ได้ ตาย อ่า
แต่ถ้าเป็นจากภาวะอื่นเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ดังนั้น
คุณหมอที่เจอที่ห้องฉุกเฉินอย่างนี้นะครับ
เขาก็ต้องดูเรื่องโรคอื่นให้เรียบร้อยก่อนว่า

แล้วบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้บอกว่า

การตามดูหลายอย่าง
คุณหมอคะดิฉันยกตัวอย่างแบบนี้
เราพูดถึงสองสามโรคที่มันจะมีลักษณะอาการ
ทีนี้สมมุตินะคะสมมุติมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจสมมุตินะคะ
แล้วเขาเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะ
ได้ซ้ำเข้าไปเนี่ยถูกได้ถูกไหมคะ?

แล้วแต่ว่าที่ครับครับผมเชิญค่ะ

เกิดเป็นมีความเครียดทางอารมณ์ นะครับ
แต่ว่าสำคัญคือต้องแยกให้ออกว่า

ทีนี้สมมุติคำถามของฉันคือแบบนี้ค่ะ
สมมุติมีคนหนึ่งเป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แล้วในระหว่างที่เป็นโรคประจำตัวคือโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ย
แล้วไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวอาจจะเป็นบ่อย
ในคนที่เป็นโรคประจำตัวโรคหัวใจอยู่แล้ว
คำถามของดิฉันก็คือว่า อาการนี้ไปซ้ำ
ทำให้อาการโรคหัวใจซึ่งเป็นโรคประจำตัวเนี่ยแย่ลงแย่
จนอาจจะถึงเสียชีวิตได้หรือเปล่าคะ

คือมันต้องขึ้นอยู่กับหัวใจเขาเป็นหัวใจอะไร
คือการที่วิเคราะห์อย่างนี้เราวิเคราะห์ไม่ได้จริง
เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยเราแต่ละคนต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า
โรคหัวใจเองมีหลายประเภท อาการทางกายเองก็มีหลายประเภท
จริงที่บอกว่าเป็นหัวใจเองเนี่ยมันแตกออกมาเป็นหลายสิบเลย
และความรุนแรงในประเภทเดียวกันก็ไม่เท่ากัน
ดังนั้นเนี่ยการที่สันนิษฐานอะไรกันไปเรื่อยอย่างนี้หมอคิดว่าไม่มีประโยชน์
แล้วก็มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าคนนั้นคนนี้เป็น

แต่ถ้าเกิดจะลองไประบุกันไปอย่างนี้
หมอคิดว่าตอนนี้ก็ตอบไม่ได้ก็อาจจะต้องถามหมอหัวใจร่วมด้วย

ถ้าสมมุติมีคนที่เป็นอาการนี้
แล้วเขาเหมือนกับเป็นมากขึ้นจนซีเรียสหรืออาจจะถึงเสียชีวิตเนี่ย
คือต้องย้อนกลับไปให้เห็นว่าตกลงแล้วที่แท้จริงน่ะ
เขาเป็นแค่อาการนี้หรือเขามีอย่างอื่น

คือหมอว่าสำหรับกรณีที่อย่างที่บอกไป
ค่ะเข้าใจได้คำตอบคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือตอนนี้หมอคิดว่าถ้ามีอาการอะไรไม่แน่ใจ
คนที่เป็นเนี่ยหมอคิดว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องอารมณ์ก่อนทีนี้
ไปตรวจให้เรียบร้อยก่อนว่ามีสิ่งแทรกมันมีที่อื่น
จริงหรือเปล่าเพราะว่าอารมณ์จริงมันเป็นเรื่องที่
ใครจะเกิดความเครียดในปัจจุบันมันไม่เห็นจะแปลกเลยว่าจะเกิดความเครียด

ดังนั้นต้องไปตรวจให้เรียบร้อยก่อนว่าคืออะไร
ค่ะคุณหมอขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะสิ่งที่เราถามเนี่ยคืออย่าเพิ่งเอามาพ่วง
เพราะว่าจริงแล้วอย่างที่บอกคดีนี้เนี่ยต่อให้ทางกฎหมาย

เพราะที่จะกระจ่างได้ที่สุดคือทางการแพทย์

การชนะสูตรจะเป็นตัวที่บอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แล้วพอชนะสูตรออกมาอะไรกันแน่ค่อยไปว่ากันที่สู้คดี
แต่เมื่อเรายังไม่รู้ว่าชนะสูตรออกมาทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาทางกฎหมายอีกค่ะคุณผู้ชม
ถ้าต้องสู้กัน สมมุติแล้วก็มีแล้วนะคะที่เคยสู้กัน
ลักษณะที่พิจารณามีอะไรบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์ถามตรงเลยว่า

ซึ่งเราคงไม่มีโอกาสได้รู้ต้องคงต้องสู้กันในชั้นศาลนะคะ
เอาในทางคดีก่อนเวลาสู้กันเนี่ยหนักเบาอะ
ของวิถีปฏิบัติในพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นอย่างนั้นมานานแล้ว
มันมีส่วนให้ความผิดสมมุติว่าเกิดจากสิ่งนั้นจริงนะคะ
ความผิดเบาหนักมีส่วนไหม?
มีส่วนมีส่วนอย่างนั้นแหละคือการ
คือการพิจารณาต้องพิจารณาทั้งหมดเราคงไม่ดูเฉพาะส่วนนะนะ
ดูในภาพรวมทั้งหมดว่ามันสัมพันธ์กันหรือไม่
อย่างที่ผมบอกแต่ต้นผลผลมันเกิดจากเหตุกระสัมพันธ์กันไหม

อย่างที่ฟังคุณหมอเมื่อสักครู่นี้ดีมากเลย
ผมก็ไม่รู้นะโรคนี้แต่พอฟังดูแล้วมันเป็นโรคทางอารมณ์
ซึ่งไม่ควรตาย นี่ประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองที่เรายังไม่รู้เลยว่า
น้องที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขามีโรคอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า

ต้องตรวจละเอียดเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันตายด้วยโรคอะไร
ใช่ไหมแล้วยังต้องต่อไปอีกที่ผมบอกว่า
ตัวญาติคนตายเขาพยายามจะสื่อให้เห็นว่า
มันมีความเครียดก่อนหน้านี้เนื่องจากสาเหตุ บางเรื่อง

ขั้นตอนของตำรวจในขณะนี้พนักงานสวน
ก็แค่สืบสวนสอบพยานไปแล้วก็คงต้องสอบอีกยาว
ตัวแต่ตัวสำคัญที่สุดอยู่ที่อยู่ที่เรื่องทางการแพทย์
เราเคยจำได้ไหมคดีของอดีตคุณห้างทอง

ชนสูตรอันหนึ่งใช่อันหนึ่งไม่ใช่อันหนึ่งใช่อันหนึ่งไม่ใช่

ก็พวกหมอยังไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าตายเพราะอะไร
ฝั่งหนึ่งบอกฆ่าตัวตายอีกฝั่งหนึ่งถูกฆ่าตาย
แล้วสู้กันเนี่ยสู้กันด้วยสู้กันด้วยหลักการทางการแพทย์
หมอศรีราชบอกฆ่าตัวตาย

คำพิพากษาง่ายๆก็คุณยังไม่รู้เลยตาย
คือนักกฎหมายเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอกนะ
ข้อเท็จจริงพวกนี้แพทย์ต้องบอก
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องไปสู้กันในศาล

ถ้าออกมาเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยแพทย์ต้องเป็นคนทำ
พนักงานสอบสวนต้องเป็นคนทำ อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า

ถ้าสมมุติใช้ตัวอย่างคดีนี้นะคะสมมุติใช้ตัวอย่างคดีนี้
แปลว่าสมมุติคดีนี้เข้าสู่ชั้นศาล
แล้วสู้กันคือยังไม่เห็นไปในทางเดียวกันในทางการแพทย์
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์คืออะไรเนี่ย
หลุดเหรอ หลุดนี่ เพราะไม่รู้ไง
เพราะการจะลงโทษมันต้องชัดแจ้งว่าใครทำ
ถูกไหมนี่คือยกตัวอย่างคดีคุณห้างทอง
นะครับฝ่ายหนึ่งก็ชนสูตรบอกว่าฆ่าตัวตาย
อีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่ค่ะนี่ตามฝรั่งมาให้การในศาลเลยนะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางด้านนิติวิทยาศาสตร์
ถ้ายังมีความต่างในทางการแพทย์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์
หลุดคดีนี้หลุด ครับ แต่ว่า
แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างนี้เราคงไม่เอาหมอหมอตำแยมาเถียงกับหมออาชีพ

แต่ว่าถ้าผู้เชี่ยวชาญฝ่ายหนึ่งสู้เหตุผลอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้
มันก็อาจจะเทไปอีกข้างหนึ่งได้
อย่าไปบอกว่าถ้ามันเห็นไม่ตรงกันซะทีเดียว
ต้องดูว่าน้ำหนักมันไปข้างไหน
ว่าอันนี้น่าจะเป็นไปได้

เข้าไปสู้คดีกันแต่ละฝ่ายใช้แพทย์เช่นเฉพาะทางเชี่ยวชาญ
มีหลักฐานคำอธิบายแบบไหน
คือจะให้น้ำหนักตัวคนที่อธิบายด้วย
แต่สมมุติถ้าแบบน้ำหนักตัวบุคคลความเชี่ยวชาญมาพอกัน

มันก็ต้องถอยกลับไปดูตำราการศึกษาวิจัย

แต่สุดท้ายก็ต้องเอาตำรามากางกันว่าโรคอย่างนี้

แต่จริงถ้าสมมุติเราลองเทียบเราดูนะตอนนี้นะคะ

ซับซ้อนตรงนั้นมันคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งตาย
คือไม่ซับซ้อนแต่ทีนี้ขึ้นอยู่กับการชนะสูตรที่แท้จริงแล้วแหละ
ทีนี้ตรงนี้มันมีแต่การผลการชนสูตร
ผลที่มันสืบเนื่องมาจากมันไม่มีวันนี้
แต่ผมตั้งข้อสังเกตอยู่อันหนึ่ง
ว่า ครูผู้ปกครองในทหารผู้ปกครองถูกย้ายก่อนสองคน

ว่ามันเป็นความรับผิดทางปกครองหรือเปล่า
ที่มีการปล่อยประละเลยไหม

แต่ว่าเราเป็นคนนอกเราก็ไม่รู้หรอก
แต่เพียงแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าถ้าผู้ปกครองดูดีแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น

คดีมีมากไหมคะที่เข้าสู่ศาลในกรณีเช่น

คือหมายถึงว่าคือมีความเฉพาะทางของโรงเรียนเนี่ย

แต่ที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือการรักษา
การรักษาผู้ป่วยและผู้ป่วยฟ้องไง

อันนั้นเยอะเป็นข้อมูลทางการแพทย์
เท่าที่อาจารย์ผ่านตาหรือว่ามีคุยกัน

การฝึกการเรียนของทหารเองเนี่ย

กรณีที่ให้ดื่มน้ำเยอะไปเรื่องหนึ่ง

และสารก็ลงโทษ สี่ห้าคน

คะแนนคดีก็มีคดีนี้คดีเดียว
แต่ว่ารู้สึกว่าคดีนี้ไม่ถึงสารดีกา

แต่คดีที่บอกให้นักเรียนวิ่ง

เพราะที่แท้จริงแล้วละเอียดเนี่ยจะอยู่ในมุมของแพทย์ ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์

ขอบคุณค่ะ
ชมตามกันต่อนะคะสำหรับการสู้คดีนี้นะคะ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ถ้าเอาคำตอบจากตำรวจที่นครนายก

วันนี้เข้าไปให้รายละเอียดในการสอบเพิ่มเติมนะคะ